พาไปดูซาวน่านี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม นี่บุกจับซาวน่าลับ ทำไมอะ
กลื่อนเลย แล้วเขาบอกจุดเนี้ยเป็นจุดนัดพบชายชาย ใช่ทีนี้เจ้าหน้าที่ อ๋อเหรอ
เขาก็เลยต้องไปค่ะไปเมื่อคืนเลยนะที่คุณผู้ชมเห็น
เปิดปฏิบัติการนี้เลยมืดหน่อยพอเข้าไปถึง
ข้างในนี้โอ้โหขึ้นบันไดไปเลยค่ะตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
แล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะนำกำลังเข้าไปค้นเป็นอาคารพาณิชย์
หกชั้นตรงนี้อยู่ตรงแยกมหายสวรรค์แถวบุคโลค่ะ
ทีนี้เขาไปตรวจสอบมาแล้วก็ได้ข้อมูลว่าตรงนี้เขาเปิดซาวน่า
เปิดฟิตเนสแต่ว่าแฝงแฝงแฝงกิจกรรมอื่น อืม
จากการตรวจสอบข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นจุดต้อนรับปกติแหละ
เป็นล็อกเกอร์เก็บของปกติเลยชั้นสองก็จะเป็นฟิตเนสแต่
ชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าดัดแปลงไง ซอยห้องเป็นห้องเล็กๆเล็กๆเล็ก
นะแล้วข้างในเนี่ยก็มีชายชะกันทั้งลูกค้าทั้งพนักงานสามสิบกว่าคน
จับคู่จับคู่แยกกันอยู่ในห้องแยกกันอยู่ในห้องอะค่ะห้องละคู่
ห้องละคู่แบบนี้แล้วเจอถุงยางอนามัยใช้แล้วอะ
ตกอยู่ตามห้องพักด้วยตำรวจก็ต้องเอาตัวทั้งหมดเนี่ย
ไปตรวจสอบหาสารเสพติดไม่ไม่เจอนะคะว่าใครมีสารเสพติดในร่างกาย
แต่ก็ต้องคุมตัวทั้งหมดไปสอบประวัติที่โรงพักเขาบอกว่าในจำนวนนี้
มีบุคคลตามหมายจับเกี่ยวกับเรื่องบัญชีม้าของศาลจังหวัดกระบี่
รวมอยู่หนึ่งคนด้วยแล้วหัวหน้าชุดปฏิบัติการดศเนี่ยนะคะ
ก็บอกเลยว่าจากการสอบผู้จัดการสถานประกอบการแห่งนี้
เขาบอกว่าเปิดให้บริการกับชายรักชายที่รักสุขภาพ
เก็บค่าบริการครั้งละสองร้อยแต่ทีนี้พอตรวจสอบ
ว่ามีการดัดแปลงแบบนี้ค่ะก็คงจะใช้ สำหรับ
สมมุติใครมาเล่นฟิตเนสถูกใจกันถูกใจกันเอาก็ขึ้นชั้นสาม สี่ ห้าเลยละกัน

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าจะเป็นการแฝงการให้บริการทางเพศหรือเปล่า
แต่ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาค่ะกับทางผู้จัดการไป
ฐานะเป็นธุระจัดหาหรือว่าชักจูงเพื่อการอนาจารย์
และความผิดเกี่ยวกับเรื่องสถานประกอบการ
แจ้งข้อหากับผู้ชายคนนั้นที่บอกว่ามีบัญชีม้าอะไรมีหมายจับบัญชีม้า
ส่วนกลุ่มชายรักชายที่เหลือที่ถูกคุมตัวไว้ทั้งหมด
เขาก็บันทึกทำประวัติตามขั้นตอนต่อไป
ตามซอกโซฟานะมีถุงยางอนามัยใช้แล้วอยู่
ทั้งหมดตำรวจรวบเอาไว้ได้นะคะ ครับ